แต่ว่าก่อนอื่นไปดูการปิดสำนักพระบิดาก่อน ยี่สิบ ปีที่เปิดมา
ตอนนี้ไม่เหลือลูกศิษย์แล้วสักคนเพราะว่าผู้ว่าชัยภูมินี่เอาป้ายเบอร์เลอร์เลยครับ
สั่งห้ามเข้าห้ามออกเด็ดขาดครับ
นี่คือป้ายไวนิวนะครับห้ามเข้าออกสำนักของพระบิดาถูกปักไว้หน้าทางเข้า
หลังจากมีคำสั่งจากจังหวัดห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกครับห้ามเข้าออกพื้นที่นี้
เนื่องจากในสำนักเนี่ยมีสิ่งของไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ
เป็นเหตุให้เกิดโรคติดต่อหรือโรคระบาดได้
โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหลายนายเลยเข้าไปควบคุมพื้นที่
ส่วนสาวกของพระบิดานะครับเก็บข้าวเก็บของออกจากพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ขณะนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่ก็เหลือแค่สัตว์เลี้ยงแล้วก็ข้าวของอุปกรณ์สำหรับทำอาหารส่งขายเท่านั้น
โดยเจ้าหน้าที่นะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับว่าหากสาวกคนใดนะหากสาวกคนใดได้ยินเสียงนี้
จะเข้ามาเก็บข้าวเก็บของเก็บทรัพย์สินอะไรต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ห้ามเข้าโดยภารการเด็ดขาดนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมีเวรยามด้วยนะคุณผู้ชม
ออกตรวจพื้นที่เช้ากลางวันเย็นช่วงดึกก็ต้องเดิน
จากการเดินสำรวจในช่วงเย็นครับปรากฏว่าระหว่างที่เดินไปตรวจที่บ่อปัสสาวะนี่ฮะ
กลุ่มลูกศิษย์ของพระบิดาเข้าพื้นที่ตะบนผานกเขาเอาล่ะสิ
ไปผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ
ซึ่งจัดตั้งเป็นสำนักขึ้นใหม่

ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ท่านออกมาชี้แจงเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบแล้วนะครับ
พระบิดาเนี่ยพักอาศัยอยู่ในตำบล
ห้วยม่วงอำเภอภูผามาศจังหวัดขอนแก่นนู่นนะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ลอยต่อของจังหวัดเลยแหละนะครับ
หากจะมาตั้งสำนักต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่

นะครับในงานข่าวบอกฝั่งจังหวัดขอนแก่นท่านผู้ว่าสมศักดิ์จังตะกุลนะฮะ
ท่านก็ไปดูแล้วเหมือนกันนะครับว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับ
นายทองทิพย์อายุหกสิบสองปี
คนนี้เป็นน้องชายพระบิดาครับ

สอบถามว่าเจอหรือยังเจอพี่ชายยังเจอพระบิดาหรือยัง

นายทองทิพย์บอกว่านะครับไม่ได้เจอกัน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพระบิดาไปอยู่ที่ไหน ครับ
หรือจะไปอยู่กับลูกศิษย์คนไหนก็ไม่อาจทราบได้
เพราะตามนิสัยแล้วพระบิดาท่านเป็นคนโดดเดี่ยวนะ
เชื่อว่าถ้าไม่อยู่กับลูกศิษย์ก็คงอยู่ป่าอยู่ถ้ำ

น้องชายของพระบิดาท่านนี้นะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
ใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ย ยัง ส่งสารปกครองประเทศ โดยองค์กร
ส่งสารไปถึงหมอปลาส่งสารว่ายังไงลองฟังเองครับ
ผมบอกแล้วว่าติ๊งตอง ทั้งผัวทั้งเมีย มันชูได้ยังไงนิ้วกลางเมียมันทั้งวันนะบ่ ชูชูอยู่อย่างเงี้ย ชูนิ้วกลางให้กับยาลำไยโอ้ผมบอกว่ามันติ๊งตอง ชอบแต่ความรุนแรง ยั่วยุให้คน เสียสมาธิแล้วก็นี้
ยัดเขาให้อยู่ แต่คราวนี้มายัดผมคนอย่างผมยัดไม่อยู่สิเออก็ผมยัดคืนเมียมันมาลากหนีก่อน ถ้าไม่งั้นก็ซัดกันหลายทีแหละ ไม่รู้ว่าจะใครจะอยู่ใคร นะ
พวกเขาไม่ฉลาดหรอก วิธีการแบบนี้ให้เปลี่ยนใหม่เถอะ
นายทองทิพย์นี่ยังฝากไม่หยุดนะ

บอกจะเข้าไปตรวจสอบที่ไหนเนี่ยก็เข้าไปด้วยความเป็นธรรม
เข้าไปด้วยจิตใจอ่อนโยนไม่ใช่จะเข้าไปเอาชนะค้าคานอย่างเดียว
จากเมื่อก่อนเขาเคยชอบนะ
คุณทองทิพย์เขาบอกเขาเคยชอบสมัยเป็นทำหน้าที่มือปราบสัมภเวสี
แต่ตอนนี้บอกตรงแค่เดินยังไม่อยากจะมองหน้าเลย เออนะครับ โอ้โห
นี่แหละฮะก็เป็นปฏิกิริยานะครับจากนายทองทิพย์นะครับ
ฝากไปถึงหมอปลาแล้วก็เป็นความคืบหน้านะครับของ ความเคลื่อนไหวของพระบิดาด้วย

เป็นรายงานนะย้ำนะอยู่รอยต่อระหว่างจังหวัดเลยกับขอนแก่นเดี๋ยวลองตามตัวดูครับ